ข่าวดีของโกติอารามบอย
อย่างที่ทราบกันนะคะก่อนหน้านี้ค่ะก็ได้พา
ซึ่งเป็นแฟนสาวคบกันมาหลายปีแล้วคุณผู้ชมค่ะ

ก็ต้องถามหน่อยนะคะว่าความรู้สึกเป็นยังไง
เห็นบอกว่าเลิกดีเนี่ยปลายปีนี้เดือนธันวาคมนะคะ
แล้วเจ้าตัวก็บอกนะคะว่าเขินจริง
หากต้องเปลี่ยนสถานะเป็นสามีแล้วก็ภรรยากันนะคะ
เออเอาไปฟังเลยค่ะ
เร็วมากเกิดขึ้นภายในชั่วโมงเดียว

แม่น้องกวางมานั่งแล้วก็กินข้าวกัน

หนูทำให้เขาเห็นว่าหนู รู้สึกยังไงกับกวาง
แล้วก็รักกวางมากแค่ไหน
อยจัดการให้ครับเดี๋ยวอาต่อยจัดการให้ครับผม ค่ะ

เรื่องราวน่าปลื้มปิติผ่านไป